คุณผู้ชมครับมีดราม่าเกี่ยวข้องกับเรื่องของหน้ากากอนามัย
มาถามคุณผู้ชมว่าถ้าเกิดเป็นคุณผู้ชมนั้นคิดเห็นอย่างไร
ผู้หญิงคนหนึ่งพาพี่ชายไปโรงพยาบาลป่วยหนักหนักมาก
แต่ลืมเอาหน้ากากอนามัยให้พี่ชายใส่
โรงพยาบาลปฏิเสธการรักษาบอกว่าถ้าไม่ใส่หน้ากากไม่รักษา

แล้วที่สำคัญคือด้วยความรีบพี่ชายป่วยหนักไม่ได้เอาเงินติดตัวไป
บาทเป็นค่าหน้ากากอนามัย
โรงพยาบาลถึงยอมรับผู้ป่วยคนนี้ไปรักษา
มีคนถามว่าชีวิตคนกับเรื่องหน้ากากอะไรสำคัญกว่ากัน

ก็ไม่รู้ว่าเป็นโควิดหรือเปล่าเป็นไข้มาขนาดนี้
ถ้าไม่มีหน้ากากแล้วถ้าเกิดมีคนติดทำยังไง
อันนี้ความเห็นมันก็แบ่งเป็นสองฝักสองฝ่าย
เขาโพสต์ภาพผู้ชายนอนป่วยอยู่อยู่ที่เตียงหน้าห้องฉุกเฉิน
เป็นเตียงของรถพยาบาลเนี่ยเตียงฉุกเฉินเนี่ยนะฮะ
โรงพยาบาลชื่อดังของสระบุรีแล้วบอกว่าเนี่ยนะ
พยาบาลไม่อนุญาตให้ผู้ป่วยเข้ารักษาเนื่องจากไม่สวมหน้ากากผ้าหรือหน้ากากอนามัย
นะผู้โพสต์โพสต์ไปโอ้ยคนก็แชร์เยอะนะชาวเน็ตก็เข้าไปคอมเมนต์เยอะ
บางคนก็บอกว่าก็เห็นด้วยกับโรงพยาบาลนะเพราะว่าช่วงนี้มันโควิดระบาดกันอยู่นะนะ
ฉะนั้นทุกคนต้องใส่หน้ากากอนามัยอยู่แล้วบางคนก็บอกว่าเอ๊
โรงพยาบาลควรจะเห็นความสำคัญชีวิตของผู้ป่วยมากกว่าหน้ากากหรือเปล่า
ทีมข่าวก็เลยเดินทางไปบ้านของผู้โพสต์อยู่ที่สระบุรีนะฮะ
ผู้โพสต์ชื่อว่าคุณปียนุษย์อายุยี่สิบเอ็ดปีก็บอกว่า
เย็นของวันศุกร์เนี่ยนะพี่เธอล้มป่วยมีไข้สูงตัวร้อนอาเจียนตาเนี่ยมองไม่เห็นแล้ว
แล้วก็มีอาการหลงลืมแล้วด้วยนะค่อนข้างจะหนักนะฮะ
ก็เลยนำตัวส่งโรงพยาบาลอย่างเร่งด่วนลืมครับด้วยความเป็นห่วงพี่
หยิบหน้ากากอนามัยใส่ให้กับพี่ไปด้วยแต่พอถึงโรงพยาบาล
แทนที่พยาบาลจะเห็นความสำคัญของอาการวิกฤตของผู้ป่วยในตอนนั้น
แต่กลับถามหาหน้ากากอนามัยแล้วพูดทำนองว่า ครับ
ถ้าไม่มีหน้ากากนะไม่อนุญาตให้เข้าไปรักษา
พร้อมเสนอถ้าจะซื้อยี่สิบบาทเอาเงินมา ค่ะ
เธอเองก็ด้วยความรีบพาพี่ไปหาหมอก็ไม่มีเงินสดติดตัว
ตัดสินใจต้องโอนเงินจากบัญชีเนี่ยเขาให้ดูสลิปออนไลน์
ให้กับทางโรงพยาบาลสุดท้ายมีหน้ากากมาใส่
เสร็จปุ๊บถึงอนุญาตให้ไปรักษาตัวต่อ
เบื้องต้นพอไปรักษาคุณหมอก็วินิจฉัยว่าพี่ชายมีอาการเป็น
เรื่องของอาการทางปอดนะฮะช่วงนั้นก็เลยมีการส่งตัวต่อไป
ยังโรงพยาบาลอีกแห่งหนึ่งนะฮะแล้วล่าสุดเนี่ยอัปเดตมาก็คืออาการก็ปลอดภัย
ฟังเสียงของผู้หญิงคนนี้หน่อยนะฮะ

โพสต์ก็คือแบบเหมือนแบบว่าเขาแบบไม่มีจรรยาบรรณกับการเป็นหมออะ
ถ้าแบบถ้าไม่มีแม่ก็คือรักษาไม่ได้ถ้าตายก็คือก็รักษาไม่ได้ ใช่ค่ะ
ก็คือเขาบอกว่าถ้า ถ้ายังไม่มีแมสก็คือยังเข้าไม่ได้
หนูก็เลยว่าเอาแล้วที่โรงพยาบาลคือไม่มีแมสแจกเหรอ
เขาบอกว่าแมสฟรีตอนนี้ไม่ไม่มีแล้วนะคะ
แล้วหนูก็เลยว่าแล้วเราต้องทำยังไง

อ้าวแล้วสรุปคือก็ต้องมีตังค์ซื้อแมสอย่างเดียวเลยเหรอถึงเข้าได้
แล้วนี่เขาบอกว่าแล้วแกแล้วแกมีตังค์ไหม
บอกว่ามีแต่ว่าตังค์มันอยู่ในธนาคารต้องไปกดก่อน